ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วปาดเก่งแทรกเก่ง
เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ระเนระนาดมีคลิปให้ดูนะฮะ

อ่ายังไงล่ะฮะ
เนี่ยแทรกเก่งนะฮะนี่แล้วก็มาเร็วด้วยนะครับ

และคันด้านหน้าก็กำลังจะออกซ้าย

ชนแบบนี้เลยนะท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดนะคุณนะ
แต่กล้องจากหน้ารถคันนี้และกล้องจากหลังรถคันเดียวกันนี่นะฮะ
ก็บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดที่ถนนสุขสวัสดิ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ
ช่วงที่รถติดอยู่แบบนี้
ขับมอเตอร์ไซค์ต้องระวังนะบางทีแทรกแบบนี้นะ